ก่อนเดี๋ยวหลุดแสงหลุดไฟ
เออนี่อวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับคุณนิววงศกร
กันหน่อยวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบเก้า ธันวาคมผ่านมา

แล้วคือนอกจากว่าที่แบบหลายคนเห็นความน่ารักความเด็ก
เขาก็ชื่นชมไปในความน่ารักของแฟนสาวด้วย
น้องนาวที่สานาทเนี่ยเค้กที่ถืออยู่เนี่ย
น้องนาวยกมาอวยพรวันเกิดแฟนแล้ว
หลังจากนั้นคุณความโรแมนติกคู่นี้ทำอะไรรู้ไหม

ตีระนาดไปเลย
นาวตีระนาด birthday เหรอ ใช่ birthday ไปเลยค่ะ ประมาณ เบิร์ดเดย์เดย์เดย์เดย์
นั้นเป็นยังไงล่ะไม่มี

แบบเที่ยงคืนอย่างนี้ ผมก็ต้องเข้าใจเขานะ

เพราะว่าเราใช้เงินเก็บช่วงโควิดจะหมดอยู่แล้ว
สินสอดยังยังไม่มีข่าวดีเร็วนี้ครับ
พี่แจ๊คด้วยความว่าคบแฟนแฟนเป็นเด็กหน้าตา
แล้ววันเกิดเนี่ยอยากจะเป็นอวยพรคนแรกก็ต้อง
แบบข้ามเที่ยงคืนปุ๊บฉันจะตีระนาดเลยปุ๊บเป็น ไง เดี๋ยว ก่อนนะ ตี ระนาด ตอนเที่ยง คืนนี่อยู่ข้าง บ้านนี่ก็แหวงแวงเหมือนกันนะ เออเดี๋ยวข้าง บ้าน นิดนึง เออ ยังไง ข้างบ้านก็หลอนอยู่เหมือนกันแต่ไม่ เป็นไร ใจรัก ตั้งใจ เออ ไม่ ดีแล้วนะไม่ ไปฟ้อนรำหน้าบ้านน่ะ เออ เอออันนี้ เรื่องนี้
มันหลอนจริง ๆชฎาที่อยู่ข้างหน้าสตูเรามีใครเก็บไปยังดีไม่ลำถวายพี่นิวไปหนึ่ง
ความหวานผ่านไปแล้วส่วนแพลนที่ไปเรียนต่อต่างประเทศของน้องนาวเนี่ยยังไงดี

เพราะว่าน้องเป็นผู้หญิงแล้วจะไปอยู่คนเดียวมันจะยังไงยังไงอยู่
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าความเป็นห่วงของพี่ดิวนี่นะ

ออสเตรเลียก็แค่ปากซอย

ถ้าคิดถึงเมื่อไหร่ว่างจากงานแล้วจะบินไปหาน้องนาวแน่นอนค่ะ
แล้วในงานเดียวกันนะคะก็ได้เจอกับนางเอกสาวอีกคนนึง

ในละครเรื่องเมียหลวงกำลังมันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ต้องขอถามถึงเรื่องที่น้องพิมนี่นะ
เผยทั้งน้ำตาผ่านรายการอันนี้ไม่เกี่ยวกับละครที่น้องเล่น
น้องไปออกรายการนึงบอกว่าน้องเนี่ย

ความช่วยเหลือจากนักแสดงสาวรุ่นพี่เชียร์ที่คำพร
คือน้องพิมเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนที่ถ้าพูดถึงเรื่องเรียนจบเมื่อไหร่
จะนึกถึงหน้าพี่เชียร์มาตลอดเพราะอะไร
เชียร์เป็นผู้มีพระคุณกับเธออย่างมาก
แม้ว่ามันจะไม่ใช่เงินจำนวนมากมาย
แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับเธอสุด
คือนะตอนนั้นเนี่ยบ้านน้องพิมก็มีปัญหาในเรื่องเงินนิดหน่อยนะคะ
ในเรื่องค่าเทอมน้องบอกมันจวนเวลาพอดีหาไม่ทันนะฮะ
แต่ในวันนั้นพี่เชียร์ยื่นมือเข้าช่วยเหลือด้วยนะคะ
แล้วก็ยกให้เชียร์คือไอดอลในการใช้ชีวิต
ในวงการแล้วก็นอกวงการสำหรับเธอเลยค่ะ
มันมีอีกหลายคนมากเลยที่เขาก็ไม่ได้ออกสื่อพูดว่าเขาไปช่วย
ค่ะแต่ว่าตัวเราก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีน้ำใจแล้ว
ช่วยพี่ๆน้องๆหมาแมวต่างๆเนี่ยค่ะถ้าติดตามคือ
เขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือทุกคนมากเลย
เราก็เป็นคนนึงที่พี่เขาก็ช่วย
หลังจากสัมภาษณ์ไปพี่เขาก็ทักมาแบบว่านี่น้องพี่ลืมไปแล้วนะเนี่ย
ถ้าน้องไม่พูดถึงพี่ลืมไปแล้วเนี่ยมันเล็กน้อยมากเลย
อย่างเงี้ยซึ่งบอกว่าพี่เล็กมันเล็กน้อยอาจจะเล็กน้อยสำหรับพี่
แต่แบบมันเป็นเงินก้อนเล็กก้อนนั้นที่พิมไม่เคยลืม
เขาเป็นต้นต้นแบบในการใช้ชีวิตพิมในหลายๆอย่าง
จริงนะน้ำจิตน้ำใจคนในวงการบันเทิง
เราก็มีมอบให้กันมาแบบนี้ตลอดเลย

แต่ตอนนี้ติดแขนอยู่ หยอกกันเล่นนะคะ